สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับสวัสดีสำหรับผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทาง
อยู่ตามจุดต่างทั่วประเทศไทยเชื่อว่าตอนนี้หลายพื้นที่นะครับมีฝนตกลงมาอยู่
จุดไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างสามารถที่จะรายงานสภาพอากาศกันมาได้นะครับแล้วก็สภาพอากาศต่อจากนี้เป็นต้นไปตลอดทั้งวันเป็นอย่างไรเราจะมาตรวจสอบพร้อมๆกันในเช้าวันนี้นะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันต์ครับแต่เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยของเรานะครับตอนนี้เองใน

ของอากาศหมุนวนจนกลายเป็นทอร์นาโดอย่างที่เห็นในภาพนำมาซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศจีนทางตอนล่างซึ่งตอนนี้เองหลายจุดในบริเวณดังกล่าวนั้นต้องเจอกับความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวดังนั้นใครที่จะเดินทางไปคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
กลับมาที่เมืองไทยของเรานะครับเช่นเดียวกันเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียวเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงดังหลายชั่วโมงติดต่อกันนะครับบางจุดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเกิดน้ำท่วมขังเกิดขึ้นและนี่เป็นผลจากความแปรปรวนลักษณะอากาศที่ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะนี้นะครับโดยถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เก็บรวบรวมภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายก้อน
ที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นๆในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็ฝั่งตะวันตกของภาคกลาง
มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นแล้ว
มีกลุ่มเมฆฝนและกลุ่มเมฆฝนเหล่านี้เอง
มีโอกาสทำให้เกิดกลุ่มฝนตกในหลายจุดเลยทีเดียว
ภายในหนึ่งชั่วโมงนี้จะมีฝนตกที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อน
จากการตรวจสอบมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิสุนุโลก
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดเพชรชบูรณ์
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นกลุ่มฝนส่วนใหญ่กระจายตัวในบริเวณจังหวัดบึงกาฬ
สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์
นครราชศรีมารวมไปถึงในบริเวณจังหวัดชายภูมิ
ภาคกลางครับปกคลุมอยู่แถวบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีกาญจนบุรี สมุทรสาครนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้กลุ่มฝนยังคงโล่งๆอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในบางจุดบางพื้นที่
โอกาสการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรปัจจัยที่ทำให้เกิดกลุ่มฝนเหล่านี้เป็นปัจจัยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
โดยจากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศดังกล่าว
นำความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไหนของเรานั้นยังคงเป็นตัวเดิมก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณอ่าวตังเกียนะครับซึ่งบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นมีการดูดเอาความชื้นจากบริเวณทะเลก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นบริเวณดังกล่าว
โดยกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ไปแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามรวมไปถึงสปปลาวนะครับและจากอิทธิพลของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนที่ตกในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะในบริเวณฝั่งตะวันออกได้
ถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ แต่เนื่องจากกระแสลมที่อ่อนกำลังลงในระยะน
สถานการณ์คลื่นณขณะนี้บริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนบนครับ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างออกไปจากฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ส่วนบริเวณฝั่งอันดามันนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นเดียวกันนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าขณะนี้เองครับ

ต่อจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแสดงภาพเป็นพื้นที่สีเขียว
ปรากฏในแผนที่จะสังเกตว่า ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับที่มีโอกาสการเกิดฝนตกเกิดขึ้น
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ในวันนี้จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนบนฝั่งตะวันออกมีในบริเวณพื้นที่ภาคกลางบ้างนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ตามแนวภูเขาที่เป็นแนวระหว่างพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
พื้นที่เหล่านี้เองการใช้ชีวิตต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
นอกจากนี้เองถ้าหากคำนวณเป็นรายชั่วโมงก็พบว่าในช่วงสายวันนี้
อย่างที่ได้เห็นนะครับพื้นที่สีเหลืองคือบริเวณที่มีฝนตกหนัก
สีเขียวคือฝนตกปานกลางส่วนสีน้ำเงินคือตกปล่อย
ส่วนใหญ่นั้นช่วงสายจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
คำนวณไปในช่วงบ่ายครับกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัว
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรี

อีสานก็จะมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออก
อุบลราชธานีมุกดาหารนครพนม

ช่วงเย็นกลุ่มฝนจะเริ่มแรงขึ้นนะครับ

กลุ่มฝนนั้นจะมีการตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ตอนบนของพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ

อาจจะมีตกหนักบางจุดบางพื้นที่
แถวบริเวณจังหวัดนนทบุรีปฐุมธานี
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วย

ในช่วงสามทุ่ม

จุดเดิมๆนะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณทางต
บนของภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีการกระจายตัว
ไปแถวบริเวณจังหวัดขอนแก่นอุบลราชธานีหนองคาย
เหนือแถวบริเวณจังหวัดน่านจังหวัดพยาว
นี่คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในวันนี้นะครับ
ดังนั้นการใช้ชีวิตใครที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าว
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศวางแผนการใช้ชีวิต
แล้วก็วางแผนการทำกิจกรรมกลางแจ้งดีด้วย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างที่บอกแล้วครับว่า

กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
แต่ว่าตกไม่นานมากนักนะครับตลอดทั้งวัน
กลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีตกอยู่บางจุด
ในฝั่งอันดามันแถวบริเวณจังหวัดกระบี่

หลังจากนั้นก็จะหายไปจะเน้นตกในบริเวณทะเลสะส่วนใหญ่
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่จะเทลงมาในวันนี้
ส่วนอุณหภูมิจากการคาดการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
อุณหภูมิในช่วงกลางวันจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส

ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางสูงสุด

อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาแต่แดดตอนกลางวันค่อนข้างร้อน
เพราะว่ากลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนต่างที่ก่อนหน้านี้มีการก่อตัวขึ้น
แล้วก็กลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมาจึงทำให้ท้องฟ้าบางจุดค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง
ในตอนกลางวันค่อนข้างจะแรงละทีเดียว
ดังนั้นการใช้ชีวิตในระยะนี้ยังคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงระมัดระวังการทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวัน
ปิดท้ายวันนี้กับเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม
รวมไปถึงใครที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมหลังจากนี้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان.
สวัสดีครับสวัสดีครับ